เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะของคนดวงเฮงของนักเสี่ยงโชคคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก่อนอื่นก่อนใดพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันก่อน
วันนี้พาไปทำบุญแล้วเดี๋ยวมีตัวเลขมาฝากกันด้วยจ้ะ

เริ่มกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวพี่หญิงทิติการนี้
เดินทางไปทำบุญไหว้พระที่วัดถ้ำคิรีธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ขอบคุณมากเลยน่ารักกับเราตลอด
พี่หญิงเนี่ยนะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
มีโอกาสเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่กาญจนบุรี
ก็เลยตั้งใจเดินทางไปไหว้ขอพรองค์ทาเวสวรรณ

ว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีเลย
ที่ใครนะอยากจะดวงดีดวงปัง
ต้องมาไหว้ขอพรองค์ทาเวสวรรณ
ซึ่งพี่หญิงเองก็เหมือนเราค่ะ
อยากจะดวงดีดวงปังตลอดปีกระต่าย
ก็เลยเดินทางมาไหว้องค์ท้าเวสุวรรณที่นี่
นอกจากนี้นะจ๊ะก็ยังไม่พลาด
เอาใจนักเสี่ยงโชคเสี่ยงเซียมซีมาฝากด้วย

จะเป็นเลขอะไรไปดูกันเลยจ้า

ตัวเดิม ได้เลขตัวเดิม เป็นไงเลขอะไร แปดสองรอบ
เลขแปดมันไม่น่าเชื่อได้เลขตัวเดิมแปดแปดเพราะอะไรรู้ไหม
ก่อนที่จะมีการเสี่ยงเซียมซีตัวเลขที่สองอะพี่หญิงอะ
แกเขย่าแล้วนะ แกวน ติ้ว แล้วนะ ใช่ หมุนแล้ว นะ

คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ถูกใจอาจจะยังไม่จุใจใช่ไหม
ลูกทุ่งสาวก็เลยไปไหว้ขอพรพ่อปู่พญานาค
พร้อมกับทำการล้วงลูกปิงปองในหายนำโชคมาให้อีกด้วย
ซึ่งเลขที่ล้วงได้ก็คือ

มีทั้งสองตัวสามตัวแล้วแต่เลยคุณผู้ชมจดได้จดเอาค่ะ

ขอพาไปทำบุญกันต่อกับพี่ดาวมายุรีนี่
พี่ดาวเนี่ยเขาจัดพิธีบวงสวงเทพ
ไหว้ครูบาอาจารย์ประจำที่บ้าน
พร้อมตั้งโต๊ะถวายของมงคลแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในบ้าน
ซึ่งพี่ดาวบอกว่าจากการที่พี่เนี่ยนะเดินสายทำบุญมาตลอด
ทำให้รู้สึกว่า สักครั้งหนึ่งน่ะอยากจะจัดพิธีไหว้ครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ก็เลยจัดขึ้นมาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในงานมงคลเนี่ยเขามีตัวเลขมาฝากกันหรือเปล่า
พี่ดาวมะยุรีแอบกระซิบเลขที่บ้านมาให้
เขาจัดใหญ่มากเลยนะใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ
ในที่ฉันเคยไปกราบไหว้มาแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพญานาคที่บ้านเขาเนี่ย
บ้านเขาสวยเนาะ เลขที่บ้านก็คือแปดศูนย์เนี่ยแปดมาอีกแล้ว บ้านสวย

ใช่พี่ลูกนกก็ไปด้วยคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะวันที่เขาจัดพิธีบวงสวงก็คือวันที่ยี่สิบแปดเลขแปดมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอพี่ลูกนกแกไปถูกวันนะ

ไปกันต่อนะคะทางด้านนักแสดงตลกพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มแหมคนนี้ก็เจ้าประจำนะ
ต้องบอกว่าเดินสายมูอย่างต่อเนื่องเลยล่าสุดค่ะเดินทางไปไหว้ขอพรจากท่านพระยายมราชเจ้าบัญชีใหญ่
พร้อมกับขอทำการสะดอกเคราะห์ด้วยการเข้าไปนอนในโรงศพที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดนครปฐมนะ
ท่านก็เลยทำพิธีแก้ชงสะดอกเคราะห์ให้ ซึ่งก่อนทำพิธีอาจารย์เต่าเนี่ยก็ได้ถามพี่ใจแอนว่า
ใจแอน ปีนี้อายุเท่าไหร่ พี่ใจแอนก็บอกว่าปีนี้อายุหกสิบเอ็ดปีครับ หกหนึ่ง เอ๊ะ เลขนี้เนี่ยพี่ใจแอนเขาตั้งใจจะบอกอะไร อืม อืม ค่ะ อา มาแล้ว
เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ แต่แอนเกิดวันอะไร อ่าผมเกิดวันศุกร์ครับ วันศุกร์เดือนสิบปีขานสองพันห้าร้อยห้า อ๋ออายุเท่าไหร่ อ๋อหกสิบเอ็ดปี สาธุปีนี้ตั้งแต่เมษาวันศุกร์ก็มันเป็นวันศุกร์เลยมันเป็นวันโลกาวินาศกับวันอุบาทในวันเดียวกัน สำคัญนะ หกสิบเอ็ดครับ ครับ อ้าวเหรอ

สีสันเขาสดใสนะคือดูไม่น่ากลัวแล้วเป็นสีตามวันเกิด
พี่ใจแอ้นเกิดวันศุกร์เขาก็ให้นอนลงสีฟ้า
โดยพี่ใจแอ้นเนี่ยเขาเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่า
จากเหตุการณ์ล่าสุดคือมีคุณพ่อคุณลูกคู่หนึ่งเขามานอนในโรงเพื่อจะสะดอกเคราะห์
แล้วลูกชายเนี่ยร้องไห้คือเขากลัวไงทำไมต้องเข้าไปนอนในโรงศพอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะทางวัดเขาก็เลยมีไอเดียปรึกษากันว่า
ต่อไปนี้ก็ทำให้โรงศพมันมีสีสันต่างดีไหมมันจะได้ไม่ดูน่ากลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นโรงศพสีสันจัดจ้านแบบที่เราเห็นกันไปก็ลดความน่ากลัวลงไปได้หน่อยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคิดดีทำดีพูดดีนี่แหละค่ะที่จะทำให้ชีวิตของเราดียิ่งขึ้นไป
แต่การมูมันก็ช่วยเสริมความมั่นอกมั่นใจเสริมสิริมงคลในชีวิตไปด้วย
ค่ะ ใครสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นความ เชื่อส่วนบุคคลจริง ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ